ไปทำเขาทำไมเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาดีดีอะเนอะเนี่ยดูจังหวะอีกทีเนี่ย
เอ้าไปละนี่เนี่ยคนถอดเสื้อในเจเนี่ยค่ะ
เข้าไปนะคะแล้วพยายามเหมือนกับจะเข้าไปตีเขาอะ
แล้วพอเจ้าตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดค่ะจอดเอ้าอีกคนนึงตามมาในเจมส์
พี่น้องกันนะคะอ้าวตามมาช่วยกันซัดช่วยกันรุม
โพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะอย่างที่เห็นเลย
สองคนนี้อลวาดกลางถนนอยู่ที่หน้าร้านเนื้อย่างเกาหลีค่ะ
ในอำเภอเมืองนครราชศรีมาคลั่งเลยแหละคุณผู้ชม
วิ่งไปทุบรถชาวบ้านที่ขับผ่านไปมาหน้าร้านด้วย
ก่อนที่จะไปรุมทำร้ายผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ลูกค้าแถวนั้นพากันแตกตื่นนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปดูร้านที่เกิดเหตุตรงนี้กันหน่อย
เจ้าของร้านค่ะคุณสุรีบอกแบบนี้เลยเล่าให้ฟังบอก
เหตุการณ์มันเกิดตอนสามทุ่มเสร็จแล้วคุณนักข่าวเมื่อคืนนี้นี่เอง
ตัวคนก่อเหตุสองคนเขาเป็นพี่น้องกันนั่งกินเหล้าอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนะ
คนที่ไม่ใส่เสื้อคนแรกที่เข้าไปดึงเข้าไปทำร้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อในเจ
คนแถวนี้เขาเรียกกันเลยเป็นฉายาเจน่าลาย
ส่วนอีกคนค่ะชื่อในเจมส์ในเจมส์เนี่ยเป็นน้องนะเจเจมส์นะคะ
ดื่มเหล้าเสร็จแล้วเกิดคลั่งไปอารวาสอยู่กลางถนนไปทุบชาวบ้านเขาไปยืนขวางมอเตอร์ไซค์ไปหาเรื่องชกต่อย
ไปเอาหมวกกันน็อกมาตีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกต่างหาก
ตัวเองเนี่ยพี่เขาบอกแบบนี้ตอนเห็นเหตุการณ์เลยเรียกให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นน่ะ
ที่เป็นผู้เสียหายเข้ามาในร้านก่อน
ในเจมส์ทำไมรู้ไหมตามเข้ามายกมือไหว้ขอโทษพี่เขา
ขอโทษผิดคนไหมแล้วนายเจก็ไปยืนโวยวายอยู่หน้าร้านอีกนะคะ
แล้วเดินเข้ามาเขาบอกตอนนั้นมีลูกค้าอยู่สองโต๊ะด้วยนะ
เข้ามาโวยวายสุดท้ายพี่ก็บอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วแบบนี้แจ้งตำรวจก่อนเลยก็แล้วกัน
ระหว่างรอตำรวจนายเจมส์กับนายเจสองพี่น้องตัวแสบ
ก็ด้านไปต่อยกันนอกร้านเองคุณ
ตำรวจจับกุมเอาไว้ได้ค่ะตัวในเจมาแหละนะคะ
ส่วนในเจเหรอหนีไปเรียบร้อย
เอาเป็นว่ายังไงก็รู้ตัวแล้วล่ะค่ะ
เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
เคยจ้างในเจไปทำงานที่ร้านของพี่ชายเขามาก่อนด้วยนะ
พี่เจ้าของร้านร้านเนี่ยเขาบอกจริงปกติก็เห็นเป็นคนน่ารักพูดเพราะนะ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเมาขึ้นมาแล้วถึงเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือเขามีอาการเมาแล้วก็เหมือนโวยวายเข้ามา
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายน้องที่ตามในคลิปเลยค่ะ
ตามในคลิปน้องผู้ชายก็คือ
ทางร้านไม่ได้เข้าแจ้งความ
แต่ให้น้องคนที่บาดเจ็บอะค่ะเข้าไปแจ้งความ
คนหนึ่งที่ใส่เสื้อค่ะเดินเข้ามายกมือขอโทษเราแล้วว่า
เพื่อนเขาเมานะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คงจะจะป้องกันในส่วนของลูกค้าเรามากกว่าค่ะ
ก็คือถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเราก็คงต้องเอาลูกค้าเราหลบก่อน
พี่เขาก็เป็นห่วงลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านนะคะ

ภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมา
ตำรวจบอกแบบนี้นะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
จับตัวผู้ต้องหาคนที่ก่อเหตุได้หนึ่งคน
นะคะ อะก็เอาเป็นว่าอีกคนน่ะหนีไปได้
คนที่จับได้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า

ในเจเนี่ยคนเป็นพี่เนี่ยหนีไปแล้ว
แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้ถือว่าสร้างความวุ่นวาย
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย

เดี๋ยวต้องไปตามอีกคนนึงเนี่ยมาดำเนินคดีแน่นอนค่ะ